กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับก็ต่อเนื่องกันเลยนะฮะ
คดีฆ่าหันศพเผาอำพลางศพสามี นะครับผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาก็คือนางสาววาสนาเข็มขาว ค่ะ
อายุสี่สิบสี่ปี ผู้ที่เสียชีวิตผู้ที่เป็นสามีถูกฆ่าหันศพเนี่ย
คบหาอยู่กินกันมายี่สิบปีมีลูกกันสองคนคือนายสุบิน
นายสุบินเกรดฮิรันอายุห้าสิบสองนางวัฒนานี้อายุสี่สิบสี่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับเผื่อใครที่ไม่ได้ชมช่วงทุ่มหนึ่ง
เมื่อช่วงเช้าวันนี้ ได้เจอนางสาววาสนาพอดีนะฮะ
ตำรวจเนี่ยเบิกตัวมาจากห้องคุมตัวผู้ต้องหาในสพวังน้อย
เพื่อมาสอบปากคำเพิ่มเติม

เธอบอกเธอก็ขอเปิดใจในมุมของเธอเหมือนกัน
ย้ำอีกครั้งนะฮะนี่คือในมุมของผู้ต้องหานะ
เพราะว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับนายสุบินผู้ตายด้วย
เพราะเขาไม่มีสิทธิ์มาชี้แจง
มาพูดถึงเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นแล้ว
เนื่องจากในที่เกิดเหตุก็มีแค่นางสาววาสนากับหลานชายที่ชื่อในเมฆ
ที่ก่อเหตุเอาไว้ในการฆ่านายสุบิน

เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีท่านได้ชมที่นี่ทีเดียวที่ไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
เพิ่มอีกครั้งได้ที่เพจไทยรัฐนิวโชว์นะฮะพูดไว้ยาวพอสมควร เอาประเด็นหลักๆก่อน ค่ะ

หลังจากที่ไปหาหมอจิตเวชก็รักษาลูกอยู่มาเกือบเกือบสองอาทิตย์เหมือนกันแหละ อาการลูกก็ดีขึ้นแล้วก็หาย ครับ ครับ แล้วแล้วเวลาต่อมาเวลาที่เขาโมโห เวลาที่เขาโมโหเขาอะไรเนี่ยเขาชอบเอาพวกสายไฟสายยางอะมาตีลูก ครับ

เนี่ยถามถามลูกได้เลยลูกเนี่ยจะเป็นอะไรที่รู้พฤติกรรมเพราะอยู่ในครอบครัว ครับ
เอาสายยางเอาสายไฟมาตีลูกฟาดตี
ซึ่งเราเห็นแล้วเราไม่ชอบนะ มันมันรุนแรงไป รุนแรง
คือพ่อแม่ตีลูกตีได้แต่อย่าตีแบบนั้นตีแบบนั้นไม่ได้
แล้วจะตีแบบนั้นบ่อย แล้วพี่ห้าม บางทีเหมือนบางทีเหมือนเราโง่ทำไมเราปกป้องลูกไม่ได้
ลูกลูกกลัวพ่อไหม มาก

เวลาที่พ่อเข้าบ้านลูกไม่เคยมีความสุข ทุกวันนี้ลูกยังกลัว
แต่ศักยภาพในการเป็นพ่อไม่มี
ศักยภาพในการเป็นสามีที่ดีก็ไม่มี
พ่อที่ดีเขาก็ไม่มีเป็นไม่ได้ เพราะเขา
ส่วนตัวเขาเนี่ยเขามีนิสัยเขา
ปัจจุบัน คือสไตล์ พฤติกรรมเดิมๆเขาจะไม่มีเขาจะไม่มีคำว่าเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร ครับ
มีจะให้ใครเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาเท่านั้น
ครับ เขาเป็นยังไงเขาจะเป็นอย่างนั้น
เขาจะไม่มีทางเราเคยบอกให้เขาเลิกกินเหล้าซะ เลิกเลิกสูบบุหรี่ซะ
แล้วก็ให้เหตุผลว่ามันดีต่อสุขภาพร่างกายตัวเองนะ
ก็พูดเป็นเหตุผลทั่วไปเหมือนเหมือนให้กำลังใจเขาทุกอย่าง
มันจะได้อะไรมันจะเย็นลงใจมันจะเย็นลงบ้าง
เพราะบางทีการเรากินเหล้าเนี่ยมันทำให้เหมือนคนเป็นอารมณ์แบบนี้อยู่แล้ว
มันก็ไปเพิ่ม ไปเพิ่มความรุนแรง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
กิน อืมกินแล้วก็จะอารมณ์ฉุนเฉียว ไม่กินก็ฉุนไม่กิน
ก็เป็น ไม่กินก็เป็นเขาเป็นอย่างนั้น มันมันมันเป็นเหมือนที่แบบว่าอะไรว่าเป็นคนที่อบรมไม่ได้ บอกสอนไม่ได้ เตือนไม่ได้
คนอย่างนี้เลยนะเตือนไม่ได้อบรมไม่ได้สั่งสอนไม่ได้เนี่ยไม่ได้
นี่เป็นมุมที่เธอกล่าวอ้างในการเปิดใจกับเรานะฮะ กับ ใช่ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีผู้สื่อข่าวของเราที่ไปเจอพอดีนะครับ
ตอนที่ตำรวจเบิกตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมเมื่อเช้า
แต่ทีนี้ตอนที่คุยกันแล้วถามกันไป
ผู้สื่อข่าวของเราถามนางสาววาสนา
ถามว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ที่ลงมือทำร้ายสามีจนเสียชีวิต
ฆ่าหันศพเผาอำพลางศพแบบนี้เนี่ย

เกี่ยวความรู้สึกในช่วงเวลานี้

ยิ่งบอกไม่ให้ทำยิ่งทำยิ่งบอกอย่าทำนะยิ่งทำอย่าไปนะยิ่งไปอย่ามานะยิ่งมา เป็นคนอย่างนั้น เอาชนะ ทุกคนทุกเรื่อง

จะเอาแต่ทางไม่ดี

กับคนอื่นก็เหมือนเหมือนไม่เท่าไหร่ แล้วอย่างตัวคุณสุบินเขามีกิ๊กหรือมีอะไรไหมฮะ
ตัวเขามีมาตลอดเวลา มีมาตลอด ครับ มีมาตั้งแต่เริ่มอยู่ด้วยกันใหม่ใหม่
มีมาตลอด อืม มีจนมีจนเราเนี่ยปล่อยวาง ครับ จนปล่อยวางจนเลิก เราก็รู้ทุกครั้ง
ทุกครั้ง มีจนเลิกมีจนเลิกเลิกมีจนเลิกตาม เลิกบ่นเลิกด่าเรื่องนี้
จนเลิกไปแล้ว ครับ ไม่สามารถไปเปลี่ยนพฤติกรรมเขาได้ ครับ เราก็ต้องอยู่กับมาด้วยความอดทน
เพราะเราพอเรายิ่งอยู่เราเริ่มมีลูกแล้วไง เราก็โฟกัสมาที่ลูกแล้ว ครับ
เราก็ปล่อยเขาเมื่อก่อนเราโฟกัสที่เขาเพราะว่าเราไม่มีลูก ครับ
แต่พอพอเริ่มมีลูกมีเลี้ยงมาก็ปล่อย เพราะเขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอะไรเพื่อเราเลย
เพื่อเพื่อลูกเพื่อครอบครัวเลยจะต้องปล่อย อยากไปมีใครก็ไป อืม
ขอขอเลิกกันกับเขาดีหลายครั้งแล้วเขาไม่เลิก
บางทีเขาไปเป็นเดือนสองเดือนเขากลับมาก็มีบางทีคิดว่าเขาเลิกกับเราไปแล้วนะ
แต่เขาก็กลับมา อ๋อติดต่อไม่ได้ด้วย ใช่ หายไปเลย ไม่รับ ครับ
สมัยก่อนยิ่งไม่มีเฟซบุ๊กไม่มีไลฟ์ด้วยนะ โทรไปไม่รับตัดสายทิ้ง
อะไรพวกเนี้ยปล่อยให้โทรศัพท์ดังอยู่กับผู้หญิงอืม
เราก็รู้แหละรู้รู้มาตลอดครับแต่มันก็เกิดเป็นความโมโหนะผู้หญิงอะโมโห
ก็จนก็จนปล่อยนั่นแหละปล่อย เริ่มมาปล่อยเขาจริงๆตอนมีลูก
เพราะว่าเราต้องมาดูลูกแลลูกแล้วเราจะไปตามอย่างนั้นมันไม่ได้
เพราะเรามีลูกต้องดูแล ก็ถึงต้องเริ่มตัด เริ่มตัดความ
หวงตัวนั้นออกมา เริ่มตัดความที่จะไปตามเป็นจิกเป็นเงาตามตัวเขาน่ะ
ถอยห่างออกมา เราก็มีหน้าที่ที่เราต้องดูแลลูก
มีหน้าที่ตรงนี้แล้วเราต้องมาดูแลลูกเพราะเขาไม่ดูแล
เป็นพ่อจริงแต่เขาไม่ได้มาดูแลอะไรนะ แล้วแล้วแล้วตอนที่ที่เราทำไปเนี่ย
เราบันดาลโทษะใช่ไหม เราไม่ได้ตั้งใจเนอะหรือว่า อันนี้อะไร
เออแล้วเสียใจใช่ไหมครับเหตุการณ์ครั้งนี้

แล้วเราไม่ได้เราคิดไม่ออก

แต่สิ่งที่ทำที่มันเกิดขึ้นมันพลั้งไปจริง

เราก็รู้ว่ามันคือความผิดนั่นแหละ ครับ ครับขอบคุณครับป๋า เราโง่

ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปฆ่ากันตายได้
ใช่ค่ะทีมข่าวของเราได้ขออนุญาตเรียบร้อย
แล้วก็สัมภาษณ์เธอที่สพวังน้อยจังหวัดพระนครศรียุธยา
นะคะคือคดีนี้เนี่ยผู้ต้องหาสองคน
ก็คือตัวนางสาววาสนาซึ่งเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิต
และนายอนันตชัยหรือในเมฆซึ่งก็คือหลานชายนะคะ
ตอนนี้ทั้งคู่ก็อยู่ที่สพวังน้อยทั้งคู่
เดี๋ยวเรามีภาพล่าสุดนะคะที่สพวังน้อยนี่ค่ะ
ที่ทั้งคู่ถูกตำรวจสอบปากคำภายในห้องสอบสวน

ต้องสอบถามสักถามรายละเอียดเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้น
เนื่องด้วยพฤติการการก่อเหตุ
มีหลายพื้นที่หลายจุดด้วยกันนะคะ
แล้วก็เป็นลักษณะของการฆ่าหั่นศพนำศพไปทิ้ง

นี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดที่สภ.วังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ

ใช่ค่ะคือสอบปากคำหลายรอบจริงค่ะ
คือตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะที่ตัวผู้ต้องหาทั้งคู่
ถูกควบคุมตัวไปที่สพวังน้อย
คือทีมข่าวของเราเนี่ยก็ปักหลักทำข่าวอยู่ที่นั่นมาอย่างต่อเนื่อง
เมื่อคืนนี้ทีมข่าวของเราก็ได้ให้ข้อมูลมาว่า
สิ่งที่นางสาววาสนาผู้ต้องหาขอกับตำรวจ
ว่าสิ่งที่ขอที่อยากได้มากที่สุดเลยก็คือ
อยากคุยกับลูกอยากเห็นหน้าลูก
คุณผู้ชมส่งข้อความมาหน้าจอไทยรัฐทีวีเยอะมากเลยนะคะ
คุณผู้ชมส่งมาเป็นห่วงลูกของทั้งคู่
วันนี้มาเยี่ยมแล้วใช่ไหมใ ใช่ค่ะวันนี้ค่ะ
พี่สาวของนางสาววาสนา พาลูกไปเยี่ยมแม่นะคะ
ลูกชายกับลูกสาวค่ะอายุสิบสามกับสิบสองปีนะคะ
เพราะว่านางสาววาสนาบอกว่าขออย่างเดียวเลยณตอนนี้ขอเจอลูก
ตำรวจก็อนุญาตนะคะอนุญาตให้เจอลูกคือได้กอดลูกได้คุยกับลูกอะค่ะ
ให้เวลาเป็นการส่วนตัวตั้งยี่สิบนาทีกว่านะ
นี่คือบรรยากาศที่สพวังน้อยนะคะ
นี่ค่ะนางสาววาสนาก็บอกเลยว่าใจจะขาดอยู่แล้ว
คืออยากเห็นหน้าลูกนี่คือครั้งแรกที่ได้เห็นหน้าลูก
หลังจากเกิดเหตุนะคะแล้วก็เป็นครั้งสุดท้าย
ที่ได้เห็นหน้าลูกทั้งคู่ก่อนที่จะถูกดำเนินคดี
ตามขั้นตอนของกฎหมาย
พี่สาวเนี่ยบอกว่าเอาละบ้านที่นนทบุรีเนี่ย
พ่อเขาก็เสียชีวิตแล้ว แม่ก็ถูกดำเนินคดีติดคุกอะนะฮะ ใช่ค่ะ
ส่วนตัวพี่สาวที่เป็นป้าของเด็กสองคนเนี่ยก็ต้องทำมาหากิน
ก็เลยจะส่งหลานสองคนเนี่ย ไปอยู่กับญาติญาติฝั่งนางสาววาสนาเนี่ยนะ ที่หนองคาย
ใช่ค่ะเพราะว่าดั้งเดิมนางสาววาสนาเป็นคนหนองคายนะคะ
แล้วต้องบอกเลยว่าภาพบรรยากาศตอนนี้เนี่ย
คือตอนที่ได้เจอลูกมันสะเทือนใจมาก

แต่ตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของสภาพจิตใจ

โดยงานที่เกี่ยวข้องก็จะต้องไปดูแลเพิ่มเติมนะคะ
ผู้ต้องหาเนี่ยคือที่หนองคายทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่หนองคายนะคะ
คือประเด็นคือก็อยากจะไปคุยกับญาติญาติคนใกล้ชิดคืออยากรู้ว่าข้อมูลที่นางสาววาสนาผู้ต้องหาเนี่ย
บอกกับทีมข่าวของเราเกี่ยวกับพฤติกรรมของนายสุบินสามีว่ามีพฤติกรรมอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ครับ
คนในครอบครัวญาติของนางสาววาสนาเขารู้ไหมเขาเห็นไหมมันตรงกันไหม
คุณวิมลวันธรรมพักดีทีมข่าวของเรานะคะลงพื้นที่ไปที่บ้านญาติของนางสาววาสนาที่หนองคาย
ไปเจอนางมอนค่ะนางมอนอายุห้าสิบสี่นางมอนเป็นพี่สาวแท้ของนางสาววาสนา
นี่คือภาพของนายสุบินผู้เสียชีวิตนะคะภาพขวามือคุณวิมลวันทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับพี่สาวแท้ของนางสาววาสนา และนางมอนคนนี้เป็นแม่ของนายอนันตชัย
หรือในเมฆผู้ต้องหาอีกคนนะคะ อ๋อที่มีคนสงสัยว่าเอ๊ะตกลงเขาเขาเป็นหลานกันจริงหรือเปล่า
ญาติกันจริงนี่คือแม่ของในเมฆพี่สาวของนางสาววาสนา
ชื่อว่านางมอนนะคะเธอก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่า ตลอดระยะเวลายี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา
น้องสาวเธอแต่งงานอยู่กินกับนายสุบินผู้เสียชีวิตเนี่ยนะ
นางมอนบอกว่าก็รับรู้มาตลอดว่าน้องเขยตบตีทำร้ายร่างกายน้องสาว
เพราะน้องสาวโทรไปเล่าให้ฟังอยู่บ่อยค่ะถึงขั้นเคยหอบลูกมาอยู่ที่บ้าน
หลังนี้ตั้งสองครั้งน้องเขยก็ตามกลับไปทุกครั้งนางมอนบอกว่าพฤติกรรมของนายสุบิน
ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะคะตอนที่เคยเจอกันเนี่ยแล้วก็รวมถึงที่น้องเล่าให้ฟังเนี่ย
ก็เป็นคนอารมณ์ร้อนจริงชอบใช้ความรุนแรงจริงตบตีนางสาววาสนาจริงแล้วก็ดื่มเหล้าเป็นประจำ
เวลาเมาชอบใช้ปืนข่มขู่ด้วยค่ะแต่อีกมุมหนึ่งก็คือเขาก็เป็นคนขยันทำมาหากินนะคะ
ร่ำรวยซื้อบ้านราคาเป็นล้านแต่นางมอนบอกว่าน้องสาวเนี่ยไม่เคยมีความสุขเลย
เหมือนอยู่ในขุมนรกตลอดเวลา เหตุการณ์ที่ตอนนางสาววาสนายังไม่ได้มีลูกกับนายสุบินเนี่ยนะคะ
ตัวนางสาววาสนาเคยพานายสุบินมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมญาติพี่น้องที่เนี่ยค่ะที่หนองคาย
ญาติพี่น้องบอกว่าโอ้โหตั้งแต่สมัยนู้นและนายสุบินก็ดื่มเหล้าสังสรรค์จนเมา
แล้วก็ทะเลาะกับนางสาววาสนาขนาดเป็นบ้านญาติพี่น้องของนางสาววาสนานะ
แต่ด้วยความที่เป็นบ้านญาติญาติญาติก็ไปห้ามนายสุบินก็ตีเมียไม่ได้
แต่ว่านายสุบินยิงปืนขู่เมียขู่ญาติญาติยิงทะลุหลังคาบ้าน
หลังคาบ้านเป็นรูโหวขนาดนี้คือบ้านญาติพี่น้องของเมียตัวเองนะ
ญาติญาติบอกโอ้โหอกสั่นขวัญแขวนกันไปตามตามกันนะคะ
ทีนี้ค่ะพอกลับไปนางสาววาสนาโทรไปบอกญาติว่าโดนซ้อมตลอดเลย
หลังจากนั้นน่ะโดนซ้อมจนล้มไปกองกับพื้นแถมยังไม่ยอมให้ไปโรงพยาบาล
แต่นางสาววาสนาไม่สู้นะคะถ้าเจ็บเนี่ยตัวนายสุบินสามีก็ปล่อยให้นอนสมอยู่ในบ้าน
ให้มันหายเองหรือว่ารักษาตัวเองอยู่ที่บ้านอันนี้ญาติเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
คือญาติบอกว่านางสาววาสนากับนายสุบินผู้เสียชีวิตเนี่ยทะเลาะกันบ่อย
จนแอบพาลูกสองคนเนี่ยหนีกลับไปหนองคายแล้วพอนายสุบินตามมาเนี่ยนะคือตามมาบ่อยๆแหละ ครับ
พอตามมาเจอมาเจอที่หนองคายลูกชายอะถึงขั้นถามพ่อว่าเตี๋ยตามมาทำไม
รู้ได้ไงว่าลูกอยู่ที่นี่ไม่อยากกลับไปแล้วเพราะว่าพ่อเนี่ยทำร้ายแม่ตลอด
อันนี้ญาติเป็นคนให้ข้อมูลนะคะว่าลูกชายถึงขั้นพูดกับพ่อแบบนี้
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะนางมอนพี่สาวของนางสาววาสนาบอกว่าก็เลยเชื่อ
สิ่งที่นางสาววาสนา ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวทุกคนว่ามูลเหตุจูงใจที่ฆ่านายสุบินสามีตัวเองเนี่ย
มันคือเรื่องนี้แหละมันคือความคับแค้นใจนี่แหละที่สะสมมาตลอดระยะเวลายี่สิบกว่าปีที่ถูกทำร้ายมาตลอด
และตัวนางสาววาสนาเองไม่เคยสู้เลยคงจะสุดทนแล้วจริงอันนี้พี่สาวของนางสาววาสนาผู้ต้องหา

ตีเมียนี่ ตีจนลุกบ่ขึ้นพุ่นแล้ว ตีตีอีหลีเด้เตะจนกองพุ่นเด้ ตีจนลุกบ่ขึ้นพุ่นเด้เมื่อเมื่อก่อนนี่มาบ้านเฮาเนาะ
มาเยี่ยมญาติ ตอนนั้นน่ะก่อนนั้นน่ะก็หลายปีแล้วเนาะฝนเนาะตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่บ่ทันได้ท้องเด็กน้อยสองคนนี่บ่ได้เนาะเมาเมาตลอดมากินเหล้า ทะเลาะกันแล้วก็เปิดยิงหลังคา

สิบปีนี้มันมีแต่มีแต่มันย้อมเนอะฝน

บ่บ่สู้เตะเตะจะลุกมาขึ้นเด้อ

แล้วสู้สู้บัดนี้
ว่าผัวนี่เมียไม่เคยสู่เด้เมียเมียไม่เคยสู่ตีตีเมียจังได้ก็
ยาเมียสิบ่เคยสู้บัดนี้มันสู้ มันสู้ อืม เกินคาด สู้ก็เลยแบบเกินคาดหมายเนาะ

ป่านรกอืมอยู่กับอยู่

นางมอนก็บอกว่า

ทำไม ไม่น่าไปทำเลย

ขาเทียม นี่ค่ะ ก็เลยบอกว่าอ๋อ ครับ

ของนายสุบินผู้เสียชีวิตด้วย

ใช่ไหมฮะ ก็เหมือนที่พี่สาว
นางสาววาสนาบอกอะคืออยู่ด้วยกัน

กันอยู่ ใช่ไหมฮะพอตัดสินด้วยวิธีการลักษณะแบบ ใช่ค่ะ

เนี่ย คนที่ระทมทุกข์ที่สุด ก็คือลูกคือครอบครัวที่อยู่
ข้างหลัง ทีนี้ถ้า ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ

นางสาววาสนาหรือว่าพี่สาวของเขา

นายซูบินเขามีพฤติกรรมทำร้ายแบบ

นะเราไปที่นนทบุรีหน่อยนะ
ครับทุกผู้ชมครับที่นนทบุรีเนี่ยนะฮะ
นี่คือบ้านของนางสาว
นากับนายสุบินนะครับที่อยู่กินด้วยกัน

นะฮะสามีภรรยาคู่นี้เรา

ร่างกายเนี่ยถึงขั้น

นาธิเบศจังหวัดนนทบุรีนะฮะ

ร่างกายนะฮะซึ่งก็

ของเขาที่อยู่ที่หนองคายบอก แต่
อนบ้านของทั้งคู่เนี่ยนี่คือบ้าน

ของทั้งคู่นะครับ บอกเราว่า

หลังนี้เลยนะครับ บอกว่า

สาววาสนาถูกตบถูกตีถูกทำ
ร้ายเลยนะ ถ้าเคยเห็นคนที่ถูกตีเนี่ย

นาตีนะ ล่าสุดที่เขาเห็นคือเช้าวัน
อาทิตย์ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ที่ผ่านมา ก่อเหตุตอนค่ำ
ค่ำยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เพื่อนบ้าน

ว่าเช้าวันอาทิตย์เนี่ย เขาเห็นฝ่ายหญิงเนี่ยเอาไม้กวาดเนี่ย
ไล่ตีฝ่ายชายแล้วพอตอนดึกดึกเห็นผู้หญิงเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ออกไปซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้ว่าขี่ไปไหน
ค่ะ คือมาไล่ตามคำรับสารภาพเนี่ยคือออกไปซื้อถุงดำใช่ไหม
ใช่ค่ะที่ร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอย

ที่ไม่ฝ่ากันเมื่อวันอาทิตย์ ฝ่ายผู้หญิงเขาก็ไล่ออกแต่ตอนนั้นยังไม่ยังไม่หนัก
ตีกัน แต่ข้างในผมไม่รู้ แต่วันนั้นที่เขาออกไปอะคนใส่ผู้หญิงนั่นใส่เสื้อสีแดงเสื้อยืดอะนะเสื้อสีแดงผมก็เห็นแค่นั้นเอง
โอ้โหนี่สุดมันก็สุดโลกเลย อืม
ใช่ไหม เคยเห็นข่าวกับหมอที่หั่นศพ เคยแค่นั้นแต่ว่า เพิ่งมาเจอเนี่ยหนัก
ท่านผู้ชมครับ นายซูบินผู้ตายเนี่ย เขาทำอาชีพ รับเหมาก่อสร้าง
ค่ะนะฮะนางสาววาสนาเนี่ยนะฮะ ขายน้ำมะพร้าวนะครับ
วันนี้เราก็ไปที่ตลาดหลังห้างสรรพสินค้าย่านรัตนาธิเบศนนทบุรีนะครับ
ตรงนี้ฮะมะพร้าวปั่นนมสดวันนี้ปิดก็ต้องปิดแน่นอนล่ะ
เพราะว่าคนขายเขาก็ถูกจับกลุ่มไปแล้วในคดีฆ่าหันศพสามีเนี่ยนะฮะ
ตรงนี้นะครับนางสาววาสนามาเช่าแผงค้าตรงนี้ขายน้ำมะพร้าวนะครับ
เราไปเจอแผงค้าของนางสาววาสนาเนี่ยฮะอย่างที่เห็นนะฮะ
ปิดก็ปิดมาหลายวันแล้วล่ะนะตั้งแต่วันที่เขาก่อเหตุนะครับ
เจ้าของแผงค้าที่ให้นางสาววาสนาเช่าแผงขายของตรงนี้เนี่ย
เล่าให้เราฟังนะครับนี่ฮะ บอกว่านางสาววาสนามาเช่าแผงขายของได้สักสามเดือนแล้ว
ค่าเช่าเดือนละพันห้าร้อยบาท นางสาววาสนาก็มาขายของอยู่ตลอดนะฮะ
วันสุดท้ายที่เห็นมาขายของคืออาทิตย์ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
วันก่อเหตุช่วงค่ำนะก่อเหตุนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยไม่เห็นมาเปิดร้านอีกเลยก็ก่อเหตุไปแล้วก็ไม่ได้มาเปิดร้านอีกนะครับ
เจ้าของแผงค้าบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนางสาววาสนาเป็นแม่ค้าที่แต่งตัวสวย
เวลามาขายของเนี่ยมาขายน้ำมะพร้าวเนี่ยนะแต่งตัวสวยใครเห็นใครก็ชม
แต่ไม่ค่อยพูดคุยกับใครสักเท่าไหร่ มักจะมาขายคนเดียวนะ
บางทีก็มากับลูกหรือไม่ก็มีพี่สาวมาด้วย
ส่วนตัวของหลานชายที่ชื่อในเมฆ ไม่เคยมานะฮะไม่เคยเห็น
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานางสาววาสนาค้างค่าเช่าแผงที่นี่มารอบนึง
ให้เหตุผลว่าขายของไม่ดียังได้เงินไม่ครบก็ขอผลัดวันจ่ายออกไปอีกสักห้าหกวัน
เดี๋ยวจะหาเงินมาจ่ายให้นะฮะจนกระทั่งเนี่ยฮะ มาสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เข้าสู่มีนาคมพอดี
ก็มาเกิดเรื่อง มาก่อคดีฆ่าหันศพสามี
เธอบอกว่าแม่ค้าแถวนี้ตกอกตกใจกันหมดไม่คิดว่านางสาววาสนาจะก่อเหตุขนาดนี้ได้
แต่ว่าตอนนี้ก็ทำใจแล้วเจ้าของแผงค้านะ บอกคงไม่ได้คงไม่ได้แล้วล่ะ
ค่าเช่าแผงเนี่ยคงไม่ได้อย่างแน่นอนก็คนที่เข้าเช่าแผงเขาเนี่ยถูกจับกุมดำเนินคดีไปแล้ว ได้แต่พูดว่า เขาเขาเลิกกับแฟน แล้วก็ ขายของเลี้ยงลูกเนี่ยแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาต้องจ่ายแล้ว ก็เป็นอย่างนี้ก็ก็ จบไป ยังยังไม่ติดต่อไม่ติดต่อเลย มีผัดเดือนที่แล้วเนี่ย แต่ว่า ติดต่อติดต่อมาไหมว่าจะจ่ายหรือ
ประมาณห้าวันบอกว่าเงินมันขายของไม่ค่อยดี
เดี๋ยววันปกติเขาจะให้ทุกวันที่ห้าแล้วก็ให้วันที่สิบก็บอกโอเคไม่เป็นไร
นายสุบินเคยมาช่วยขายไหมสุบินใครล่ะ

ไม่เคยไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
เรายังได้คุยกับเพื่อนแม่ค้านะฮะเพื่อนแม่ค้าของนางสาววาสนานะครับ
บอกว่าก็ชอบไปอุดหนุนน้ำมะพร้าวปั่นของนางสาววาสนากันอยู่นะฮะ

พอมารู้ข่าวเรื่องที่เกิดขึ้นก็สงสารลูกของนางสาววาสนากับนายสุบินมาก
เพราะว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ยก็มักจะมากับแม่ก็มาซื้อขนมมาซื้อข้าวกินอยู่ที่ตลาดแถวนี้นี่แหละนะครับ
นางสาววาสนาก็เหมือนกับที่เจ้าของแผงบอกเลยนะฮะเพื่อนก็บอกนะเพื่อนแม่ค้าด้วยกันบอกชอบแต่งตัวสวยมาขายของนะครับ
บางครั้งก็เคยได้ยินเขาพูดประมาณว่าต้องทำงานหาเงินเลี้ยงลูกคนเดียว
ส่วนตัวในเมฆหลานชายผู้ต้องหาอีกคนนึงแม่ค้าที่นี่บอกว่าเคยเห็นครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้ไม่นานก่อนจะเกิดเหตุนะครับ
ตอนที่มาช่วยยกมะพร้าว แล้วก็นั่งเล่นอยู่กับลูกของนางสาววาสนา
ขณะที่นายสุบินไม่เคยมาที่นี่นะฮะไม่เคยมาช่วยเมียขายของ
พูดเล่นพูดอะไรเขาตามภาษา แซวแย่กันอะไรอย่างเงี้ยมีแต่ในความรู้สึกเรานะเราก็สงสารเขานั่นแหละเพราะเราสงสารเด็กสองคนมันนะถ้าจะพูดตรงอะนะเพราะมันเป็นเรื่องในบ้าน

คือเมื่อสักครู่นี้ที่ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยคุณวิมลวันธรรมพักดีนะคะ
ไปคุยกับนางมอนในฐานะพี่สาวของนางสาววาสนาแต่นางมอนอยู่ในอีกสถานะหนึ่ง
เป็นแม่ของนายอนันตชัยหรือในเมฆผู้ต้องหาอีกคนนึงด้วยนะคะครับ
จากเราไปถามเรื่องราวของนางสาววาสนากับนายสุบินสามีที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ย
ต้องถามเรื่องในเมฆคนนี้นะคะไปถามว่าในฐานะแม่เนี่ย
แล้วลูกชายตกเป็นผู้ต้องหาไปอีกคน น้องสาวก็เป็นผู้ต้องหาลูกชายก็เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
แม่เล่าให้ฟังหน่อยว่าในเมฆลูกแม่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คุณแม่บอกว่าแม่เองก็ขาพิการนะคะเกิดอุบัติเหตุต้องใส่ขาเทียม
ไม่สะดวกที่จะไปหาลูกชายไม่สะดวกที่จะไปเยี่ยมที่โรงพัก
แต่ตำรวจมีความเมตตาค่ะนางมอนเนี่ยบอกว่าตำรวจเนี่ยอนุญาตให้ในเมฆ
แต่แม่เรียกว่าในอ้วนนะคนใกล้ชิดจะเรียกว่าในอ้วน
ตำรวจมีเมตตาให้ในเมฆลูกแม่วีดีโอคอหานะคะ
ใช่ค่ะแม่ได้คุยแต่คุยนิดเดียวแม่บอกว่าก็หมดห่วงไประดับหนึ่ง
อย่างน้อยก็ได้คุยกันได้เห็นหน้ากันผ่านทางวีดีโอคอร์
ก็บอกไปคุยกันไปตามภาษาแม่ลูกแล้วลูกก็บอกแม่ว่าให้แม่อดทนนะ
ลูกจะรับกรรมของลูกเอง นี่ค่ะนายอนันตชัยหรือในเมฆนะคะ
มอนค่ะแม่ของในเมฆก็บอกว่าแม่ก็เป็นห่วงนะคะ
แม่ก็อยากกอดลูกนะคะ ก็ได้แต่บอกว่าให้อดทน
แม่สร้างบ้านทำสวนไว้ให้ ลูกไม่มาอยู่กับแม่ ไม่เป็นไร
ลูกติดคุกตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายก็น่าจะมีวันได้ออกมาล่ะ
ถ้ามีโอกาสได้ออกมาจากคุกเนี่ยให้มาบวชสร้างบุญ ใช้หนี้กรรม
แม่ก็บอกว่าพอรู้ข่าวนะคะพอรู้ข่าวว่าลูกชายเป็นผู้ต้องหาฆ่าหันศพนายสุบินเนี่ย
แม่บอกตอนนั้นกำลังนุ่งขาวถือศีลอยู่ที่วัดเลยอะ มีคนโทรมาบอกว่าเนี่ยลูกแม่มีเรื่องนะไปดูข่าวสิ ครับ
ปลายสายบอกว่านางสาววาสนาทะเลาะกับสามีพลั้งมือแทงสามีตายเอาศพไปทิ้ง
โทรหาในเมฆให้ขับรถพาไปนางสาววาสนาขับรถไม่เป็นอันนี้คือคนที่ให้ข้อมูลกับนางมอนแม่ของในเมฆนะ
แม่บอกว่าโอ้โหแม่นุ่งขาวถือศีลอยู่ในวัดนะคะแล้วฟังแบบนี้จากคนที่มาบอกอะ
ครับ น้ำตาไหลเลยคือนั่งน้ำตาไหลเลยแต่ก็คิดในใจว่ามันคงเป็นเวรเป็นกรรมที่ลูกชายแม่ก็จะต้องชดใช้นั่นแหละ
มอนยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์นะคะว่าตัดประเด็นชู้สาวไปได้เลย
เพราะนางสาววาสนา คือน้องสาวของเธอเลี้ยงในเมฆมาตั้งแต่แรกเกิด
เพราะว่าตัวเองคลอดลูกแล้วไปเช่าบ้านอยู่ตรงกันข้ามกันที่นนทบุรีนางสาววาสนาคือแม่คนที่สองของในเมฆ อืม
ในเมฆสี่ขวบ ตัวนางมอนก็พามาอยู่ที่หนองคายเพราะว่าเลิกกับสามี
ยืนยันว่าโอ้โหเขารักกันเหมือนแม่ลูกอย่าไปมองเป็นเรื่องของชู้สาว
ว่าทำไมต้องไปช่วยนางสาววาสนาร่วมกันก่อเหตุขนาดนี้
แม่บอกว่าลูกชายแม่บวชเรียนตั้งแต่จบมหนึ่งจนถึงมสาม
สามารถเรียนบาลีจนสอบได้ประเรียนธรรมสองประโยค ขนาดนั้นเลยนะคะ
พอจบมสามศึกออกมาตอนนั้นอายุสิบห้าไปทำงานค้าขายที่นนทบุรี
แต่ว่าไม่ได้ไปอยู่กับนางสาววาสนาตั้งแต่แรกนะคะไปเช่าบ้านอยู่เอง
อาชีพล่าสุดคือขับรถแบ็คโฮรายได้ดีด้วยค่ะ
ก็คุยกันอยู่เลยว่าถ้าเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งจะกลับมาอยู่บ้านที่หนองคาย
เมฆเป็นคนมีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นมีจิตอาสา
แม่บอกแบบนี้ว่าก็คงความเป็นจิตอาสานี่แหละมั้ง
เป็นคนใจดีใครขอให้ทำอะไรก็ช่วยทำตลอดมั้ง
ก็เลยไปช่วยนางสาววาสนาทำในสิ่งที่ผิดเพราะว่ารักเหมือนแม่อีกคนหนึ่ง
จิตอาสาอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะฮะ ฟัง ว่าไอ้จอยเนี่ยมันฆ่าผัว ตายแล้วแล้ว
วันนี้อันนี้เขาบอกมาเนอะว่ามันหันเราเรียบร้อยว่าสั้น
เอาขึ้นรถเรียบร้อยแต่ว่าจอยนี่มาเที่ยวไปที่มันขับรถบ่เป็น
เออ ก็เลยไปหาไอ้เมฆไปชวนไอ้เมฆมา
ว่าพาเอาไปทิ้มความรู้สึกนี่ว่ามันก็แตกสลายไปแล้วความรู้สึกนี่
มันแตกสลายอยู่แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเท่ากับคือ มีสติ
มีสติคือให้จังใดเขาก็ยอมรับฟังคำสั่งของศาล
มันอาจจะเปลี่ยนโกงกรรมโกงเวียนเป็นผลของกรรมที่เขาติดตามกันมาสินะ
ถ้าบอกว่าลูกแม่เป็นคนดีคือจังเข้าเขาเบามากน่ะ
ชอบมีจิตอาสาจนเกินไป
ช่วยคนอื่นนี่เป็นที่หนึ่งเลยใจ
เป็นหยังก็เป็นทั้งสั้นอืมมักว่าลูก

ว่าแม่ฮักลูกเด้อแม่ก็เป็นคนธรรมดาเมื่อเกิด
ถ้าลูกก็ลูกพ้นโทษออกมาแล้วลูกก็มาบวชเด้อมาถือ มาปฏิบัติธรรมอยู่กับแม่

นี่ก็ในมุมของแม่ในเมฆผู้ต้องหานะคะ
พี่สาวคนโตของในเมฆค่ะนางฝน
บอกว่าวินาทีที่รู้ข่าวน้องชายตกใจมาก
ไม่น่าเชื่อ ว่าน้องชายจะกล้าหั่นศพนายสุบิน
ที่ไม่เชื่อก็เพราะว่าน้องชายเคยบวชมา
ไม่เคยฆ่าสัตว์ด้วยซ้ำปลาเปลืออะไรยังไม่ฆ่าเลย
แต่นี่หั่นศพนี่หั่นศพนายสุบิน

น้องชายเป็นคนมีน้ำใจมีจิตอาสานะ
ส่วนนางสาววาสนาเนี่ยก็เคยไปเยี่ยมที่บ้านที่นนทบุรีเคยเห็นหน้า
แล้วก็เห็นอะเห็นมาตลอดว่านางสาววาสนาที่มีศักดิ์เป็นน้าเนี่ย
โดนทำร้ายโดนตบตีจนบาดเจ็บเป็นประจำ

นางสาววาสนาก็ยังถูก
นายสุบินตามมาทำร้ายร่างกายด้วยซ้ำ

บ้านแล้วก็สวนมะพร้าวน้ำหอม

อยู่ห่างจากบ้านที่เป็นบ้านหลักเนี่ย
หนึ่งกิโลก็จะมีบ้านหลังเล็กเล็กอยู่ในสวน

ตรงนี้คือแม่เนี่ยตั้งใจทำไว้ให้ในเมฆนะ

โอ้โหมีสวนมีบ่อเลี้ยงปลามีอะไร
อยากจะให้ในเมฆกลับมาอยู่ด้วยกัน
เมฆเองก็เคยรับปากว่าถ้าเก็บเงินเก็บทองได้ก้อนหนึ่งจะกลับมาอยู่ด้วยกัน
ก็เลยอยากจะบอกน้องชายว่าทุกคนยังรอ
ถ้ามีโอกาสได้ออกจากคุกมีโอกาสได้กลับมาบ้านก็มาอยู่กับครอบครัวของเราที่นี่

นี่เป็นในมุมของญาติของผู้ต้องหานะฮะ

คือจะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
แต่เขาก็ยอมรับสารภาพกับตำรวจ

ภาพที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่ภาพของนายอนาชัยที่เห็นไปด้วยเนี่ย
วันนี้ตำรวจพาไปชี้จุดที่ทิ้งมีดที่ก่อเหตุนะฮะ

แต่ฟังทางญาติของนายซูบินบ้าง
นายสุบินผู้ตายนะครับทุกผู้ชมครับ
ภูมิลำเนาพื้นเพเดิมเขาเป็นคนจังหวัดตราดนะฮะ
นางสาววาสนาอยู่หนองคาย ค่ะ
แต่ไปใช้ชีวิตด้วยกันอยู่ที่นนทบุรีนะฮะ
วันนี้เราไปที่บ้านของน้องสาวของนายซูบิน
อยู่ที่บ้านเขาฉลาดอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะฮะ
นี่ฮะเธอก็ชี้ให้ดูบอกนี่เห็นไหม
นี่คือที่ดินของนายสุบินพี่ชาย เคยมีที่เยอะขนาดนี้
แต่ขายให้กับญาติพี่น้องในราคาห้าล้านบาท

ถามว่าขายทำไมขายเพื่อจะเอาเงินเนี่ย
ไปใช้ในการอยู่กินกับนางสาววาสนาภรรยาคนปัจจุบัน

เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าพี่ชายของเธอรักนางสาววาสนานะฮะ
เมื่อก่อนหน้านี้นายสุบินเนี่ยน้องสาวบอกว่า
มีอาชีพเป็นผู้รับเหมามีรายได้ดีฐานะร่ำรวยนะ
แล้วก็เลิกกับภรรยาเก่าเพื่อจะไปอยู่กับนางสาววาสนา
จนกระทั่งไม่กี่ปีที่ผ่านมาฮะ
นายซูบินก็เลิกเป็นผู้รับเหมานะ
แล้วก็หันมาทำอาชีพรับจ้างขับรถบรรทุกนะครับ
ที่ทำงานหลักอยู่ที่ชนบุรี
ในช่วงนี้นี่แหละเธอบอกว่านางสาววาสนานั่นแหละ
เป็นฝ่ายพยายามตีตัวออกห่างพี่ชายของเธอ
แล้วก็ชอบมาอ้างมากล่าวหาว่าพี่ชายเธอทำร้ายร่างกาย เราไม่เชื่อเพราะว่าเขาเตะเตะสมัยตอนรวยเขาก็เตะไม่ใช่ว่าเขาไม่เตะตอนสมัยเขารวยเขาก็เตะผู้หญิงคนนี้เพราะว่ามันด่าเขามันด่ามันห่วงเขาเขาเจ้าชู้เขาไม่ได้มีแค่มันคนเดียว
แล้วทำไมคุณทนได้แต่ทำไมเขาจนเนี่ยเขาเตะ
เท่าที่รู้เนี่ยเมียจะตบมากกว่า

น่าจะสามสี่ปีไหมตั้งแต่
ตั้งแต่เลิกทำกิจการเหล็กทำอะไรอย่างนี้ค่ะ

เจอเมียไม่ดีไงมันผาน
ขายที่แปลงนี้ไปได้ไปกี่ล้านห้าล้าน
เจอเมียไม่ดีคือเฮงซวยแบบนี้

สิ้นชาติสิ้นสกุลเพราะว่าเจอคนเฮงซวย

หมดภายในพริบตาเมื่อไม่กี่ปีนี้เอง

แต่ตอนหลังเนี่ยเขาไม่ได้ตีแล้ว

ไม่ตีน่าจะนานแล้วด้วยแถมจะกลัวเมียซะด้วยซ้ำ
เมียเนี่ยไล่ผัวออกจากบ้านโดยที่บ้านหลังนั้นเงินเป็นเงินทองของผัวทั้งหมด
ถ้าเธอหมดรักแล้วเธอออกไปแต่ตัวไม่ใช่มาไล่ไม่ใช่มาไล่ผัว ผัวจะไปอยู่ไหนผัวหมดตัวแล้ว
มันก็คนละมุมนะใช่นะคนละมุมกันเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับทางฝั่งญาติพี่น้องของนายซูบินเนี่ยเขายังตั้งข้อสงสัยในเชิงติดใจ
นะว่าเอ๊ะ นายสุบินเนี่ยถูกวางแผนลวงไปฆ่าที่บ้านหลังนั้นหรือเปล่า
บ้านที่เขาเล่าให้ฟังว่านายสุบินเขาโอ้โหอุตส่าห์ขายที่จากตราดเอาเงินห้าล้านไปซื้อไปอยู่ไปกินด้วยกันเนี่ย
เพราะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยทำไมนางสาววาสนาถึงพาลูกสองคนเนี่ยไปอยู่ที่บ้านญาติ
แล้วก็ให้หลานชายเนี่ย มาที่บ้านซึ่งมีนายสุบินอยู่ ถูกลวงไปฆ่าหรือเปล่า
ค่ะ เด็กคนนั้นอยู่สองคนนะใครจะฆ่าพ่อมันได้ มันโตมันอยู่มหนึ่งแล้วมันก็ต้องร้อง
นี่มึงเอาไปไว้บ้านญาติมึงก่อนแล้วมึงเอาผู้ชายเข้ามารอพี่น้องกูเนี่ย
ค่ะข้อมูลก็แตกต่างกันอยู่นะคะ ครับ
เพราะว่าตอนแรกที่เป็นข่าวเนี่ยก็มีประเด็นที่สงสัยว่าเอ๊ะแล้วตอนที่เกิดเหตุลูกๆทั้งสองคนอยู่ไหน เนี่ยก็ทางญาติ
ฝั่งนายสุบินผู้เสียชีวิตบอกว่า ก็เอาลูกไปอยู่บ้านญาติ
แต่ทีนี้ก็ไม่แน่ใจว่าต้องถามเพื่อนของนายสุบิน
ตามข้อมูลของนางสาววาสนาที่บอกหรือเปล่าว่า
ตอนแรกคือลูกโทรไปบอกว่านายสุบินกินเหล้าอยู่กับเพื่อนในบ้านไม่ยอมกลับสักที
ก็เลยไปทะเลาะไปไล่เขากลับบ้านแล้วก็ทะเลาะกัน
ประเด็นตรงนี้นะคะ วันนี้ค่ะที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
มีรายงานว่าลูกชายของอดีตภรรยานายสุบินนะคะ
ไปติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อขอรับศพนายสุบินไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่อนุญาตให้นำศพออกมาเพราะว่าต้องรอการตรวจ ดี เอ็น เอ ค่ะ
ต้องตรวจดีเอนเอลูกชายกับผู้ตายว่าตรงกันไหมว่าใช่ญาติจริงไหม
ถึงจะสามารถรับศพออกไปได้นะคะ ภรรยา เก่าค่ะ นี่เป็นลูกกับภรรยาเก่า
ต้องรอผล ดี เอ็น เอ ประมาณเดือนเศษนะคะ ทีมข่าวก็เลยสอบถามอดีตภรรยาของนายสุบินนะคะ ครับ
ตั้งแต่เลิกกันไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยแต่ลูกยังติดต่อพ่ออยู่ค่ะ
ก็คือติดต่อกับนายสุบินอยู่เรื่อยที่ผ่านมาเนี่ยพอเลิกกันไป
นายสุบินก็ไม่ได้มีส่วนในการส่งเสียหรือว่ารับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการดูแลลูก
เพราะว่าตัวนายสุบินเองก็ไปมีครอบครัวใหม่ส่วนตัวเธอก็แยกไป
ก็ต่างคนต่างอยู่ก็กลายเป็นคนอื่นไปแล้ว
ดังนั้นไม่ขอให้สัมภาษณ์ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับนายสุบินนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เพื่อจะไปดูสิ่งต่างเพิ่มเติมนะฮะ
บ้านหลังนี้อยู่ในซอยกาหลงห้าที่นนทบุรีนะครับ
เราไปได้ข้อมูลที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่า เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
เป็นกล้องตัวหนึ่งที่อยู่ในซอยกาหลงห้าเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ
นี่ฮะ เป็นวินาทีที่ ในเมฆ กับนางสาววาสนาขับรถกระบะของนายสุบินผู้ตายนี่แหละ
ออกจากซอย เป็นช่วงเวลาที่ก่อเหตุชำแหละศพเขาเสร็จแล้วเห็นข้างหลังไหมฮะ
หลังกระบะเนี่ยครับ นี่ตีสองสิบสามนาทีนะ ของคืนวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ที่เขาก่อเหตุไปตอนค่ำแล้วอะนะฮะกระบะคันนี้นะครับ
ขับออกจากซอยนะฮะออกจากบ้านมาแล้วออกจากซอยไปแล้ว
สังเกตให้ดีนะครับ ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวดูนะฮะ ปึ๊กตรงนี้นี่
จะมีถุงใส่ชิ้นส่วนศพของนายสุบิน นี่ไงคะ
ที่ชำแหละเสร็จแล้วก็เอาไว้หลังรถตรงนี้ หลังจากนั้นครับ
มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพช่วงเวลาสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะฮะ
ในเมฆกับนางสาววาสนา ขับรถ ขับมาทางสามแยกนะฮะ
ขับแบบช้าแล้วเลี้ยวซ้ายนะฮะเพื่อใช้เส้นทางขับออกจากบ้าน
มุ่งหน้าไปทางอำเภอบังปะอินจังหวัดพระนครศรียุธยา อ่า ค่ะ
หลังจากออกจากบ้านมาเนี่ยแยกนี้ช้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายไป
ไปทางนี้จะไปบังปะอินพระนครศรีอยุธยา
ภาพวงจรปิดจากกล้องอีกตัวหนึ่งนะฮะห้านาฬิกาสี่นาทีนะครับ
นี่ก็คือเช้ามืดวันจันทร์แล้วล่ะนะหนึ่งมีนาคมนะครับ
จะเห็นรถคันนี้ขับด้วยความเร็วเพราะมันใกล้สว่างแล้วนะฮะ
จะบึงไปไหนเนี่ยฮะนู่นฮะปื๊ดไปเลยนะครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดในบ้านนะครับ
เป็นจุดที่ลงมือฆ่านายซูบินแล้วก็ชำแหละศพเขา
คือในเมฆบอกแทงเข้าไปก่อนจังหวะนั้นอ้างว่านายซูบินจะเข้ามาทำร้าย
ก็เลยแทงเข้าหน้าอกไปสองทีนั่งคิดกันอยู่ชั่วโมง
จะเอายังไงต่อตัดสินใจชำแหละศพแล้วก็เอาไปทิ้งเอาไปเผานะครับ
บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นนะครับ
เป็นบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิดนะฮะตัวบ้านก็ค่อนข้างมิดชิด
หน้าประตู หน้าต่างอะไรต่างเนี่ยเป็นกระจกดำติดผ้าม่าน
คือนายซูบินเนี่ยเขาเป็นผู้รับเหมาตกแต่งบ้านด้วยฮะ
เขาก็ทำไว้อย่างดีอะค่ะนะฮะชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
แล้วไปเจอเจ็ดจุดนะ หลายท่านอาจจะเอ๊ะ ผู้ต้องหาเนี่ยที่
พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่บอกเจอคราบเลือดเจ็ดจุด
โอ้โหทิ้งเวลาตั้งหลายวันไม่ชงไม่เช็ดอะไรเลยเหรอ
เขาใช้ไฟนะฮะค่ะคือส่องไปมันจะเห็นเป็นคราบเลือดเลยอะ
คุณล้างยังไงเช็ดยังไงเขาก็เจอ
เจอเจ็ดจุดนะครับคราบเลือดจำนวนมากนะฮะในห้องน้ำนะฮะ
มีอุปกรณ์ทำความสะอาดผงซักฟอกไม้ถูพื้นอีกสองอันนะ
เจ็ดจุดที่เจอคราบเลือดตามนี้เลยครับห้องโถงห้องน้ำห้องนอนนะฮะ
ผนังห้องโถงผนังห้องน้ำด้านนอกประตูห้องน้ำผนังห้องน้ำด้านใน
ที่โต๊ะที่เก้าอี้อีกสองตัว กระจายไปทั่วเลยนะครับ
การทำแผนภายในบ้านเนี่ยตามรายงานจากชุดสืบสวนนะครับ
เริ่มตั้งแต่ห้องโถงตรงกลางจุดที่ในเมฆลงมือแทงนายสุบิน
อ้างว่าเขาจะมาทำร้ายก่อนก็เลยแทง
ตอนที่พยายามเข้าไปห้ามเรื่องทะเลาะวิวาสอะไรกับนางสาววาสนาที่เป็นน้าของเขาเนี่ย
จากนั้นในเมฆก็ลากศพนายสุบินไปไว้ในห้องน้ำ
แล้วก็ชำแหละศพแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็เอาไปทิ้ง
พันธุ์ตำรวจเอกพิสิทธิ์สวัสดิ์ถาวรภูมิกับการสพวังน้อยบอกว่า
เดิมทีจะส่งผู้ต้องหาทั้งสองคนไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันนี้
แต่ตำรวจได้หลักฐานใหม่ คือมีด ที่ใช้ก่อเหตุ
จึงต้องให้เวลาพนักงานสอบสวนในการรวบรวมพยานหลักฐานลงในสำนวนเพิ่มเติมนะครับ
วันนี้ก็เลยไม่สามารถส่งฝากขังที่ศาลได้ทันเวลา
โดยจะให้เวลาพนักงานสอบสวนทำสำนวนให้เสร็จภายในวันนี้
พรุ่งนี้เช้าจะนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนคือนางสาววาสนากับในเมฆ
ไปฝากขังที่ศาลหลังฝากขังผู้ต้องหาเสร็จพนักงานสอบ
สวนจะเรียกบุคคลในภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เจอตามจุดต่างเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การ
ของผู้ก่อเหตุทั้งสองคน ว่าทำกันแค่สองคน
แต่จะบอกว่ามีใครมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้างนั้น

เดี๋ยวต้องไปดูพยานหลักฐานโดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
แต่เบื้องต้นณขณะนี้นะครับตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับสองคนนะครับ
คือนางสาววาสนากับในเมฆเนี่ยนะฮะนายอนันตชัยนะครับสามข้อหาด้วยกัน
หนึ่งก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

และสามทำลายศพเพื่อปิดบังการเสียชีวิต
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่า
สำคัญมากที่ตำรวจบอกก็คือเรื่องของมีด
อาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุที่เพิ่งเจอแล้วก็เป็นหลักฐานใหม่
ที่ต้องนำมาประกอบสำนวนคดีนี่คือภาพเมื่อตอนเช้าค่ะ
คือที่สพวังน้อยเนี่ยนะคะตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
ในเมฆและนางสาววาสนาออกจากห้องขังเพื่อไปชี้จุด
คือชี้หลายจุดเลยชี้จุดบนรถกระบะก่อนนะคะ
กระบะสีขาวที่ใช้บรรทุกชิ้นส่วนศพของนายสุบิน
ไปทิ้งตามจุดต่างในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

คันนี้เลยนี่ใช่มาจอดตั้งแต่เมื่อคืน
เช้าวันนี้เลยให้ไปชี้ครับ
ขับรถกันมายังไงชิ้นส่วนศพไว้ตรงไหนยังไงเนี่ยค่ะ
วันเกิดเหตุนายอนันตชัยหรือในเมฆเป็นคนขับรถ
นางสาววาสนานั่งข้างคนขับ ไปชี้ที่ท้ายรถกระบะด้วยนะคะก็คือที่นำถุงดำสามถุงเนี่ยค่ะ
นี่ชี้แบบนี้นะคะเป็นชิ้นส่วนศพไปวางเอาไว้ที่ท้ายรถแล้วก็มีการถ่ายภาพบันทึกภาพประกอบสำนวนคดี
ทีนี้ค่ะตอนสายตำรวจนำตัวในเมฆขึ้นรถตู้ของตำรวจสพวังน้อยไปหาของกลางเพิ่ม
เพราะในเมฆรับสารภาพว่าเอามีดที่ใช้ก่อเหตุไปโยนทิ้งข้างทางริมถนนย่านบางนาหลังเลิกงานขับรถแบ็คโฮช่วงเย็นหนึ่งมีนาคม
พอเดินทางมาถึงเจ้าหน้าที่ก็เลยถามในเมฆว่าไหนจุดไหนที่ทิ้งมีดลงไป ก็ให้ในเมฆชี้จุด แล้วก็ลองโยนหินนะคะ ครับ
ประหนึ่งว่าหินคือมีด ถ้านี่เป็นมีดโยนไปตรงไหน นี่นะคะในเมฆก็ทำให้ดู แบบนี้ค่ะ พอโยนไปปุ๊บนักประดาน้ำลงไปเลย เจ้าหน้าที่ลงไปเลยลงไปหามีดนะคะ ถ้านี่เป็นมีด นี่ฟึบ ปึ้งลงไป ลงไป
นี่มันเป็นคูน้ำเล็กค่ะริมถนนศรีนครินทร์ตรงกันข้ามกับวัดศรีเอี่ยมที่เขตบางนานะคะ
เจ้าหน้าที่ลงไปสี่คนนะคะครับสามนาทีเจอ

แป๊บเดียวเจอน้ำมันก็ไม่ลึกมากแล้วก็บ่อมันก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่
นาทีเจอเลยค่ะเดี๋ยวดูนะคะ
อ๋อที่ให้ในเมฆในเมฆโยนหินไปซิโยนตรงไหน
โยนไปปุ๊บเจ้าหน้าที่ลงไปงมปั๊บเจอเลย
เป็นมีดสปาต้าค่ะ สปาต้าที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ถามในเมฆอีกรอบนึงแต่ในเมฆก็ดูแบบพูดงง
นี่เนี่ยมีดนี้เดี๋ยวลองดูบรรยากาศนิดหนึ่งว่าเจ้าหน้าที่ถามในเมฆในเมฆตอบ
มาทำงานก่อนแล้วมาทิ้งประมาณกี่โมง มาทิ้งประมาณ ห้าโมงหกโมงครับ หกโมงเย็นเหรอ?
ยืนตรงนี้ยืนแล้วโยนไปไกลไหม
ทีนี้ค่ะประเด็นเรื่องของมีดที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ
เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่าในเมฆผู้ต้องหารับสารภาพว่าใช้มีดสองเล่ม
เล่มหนึ่งคือมีดทำครัวใช้แทงนายสุบินจนเสียชีวิต
แล้วก็มีดสปาต้าใช้หั่นศพของนายสุบินหั่นศพในห้องน้ำครับ
แต่มีดที่เจอในน้ำที่นายสุบินบอกว่าที่นายเมฆบอกว่าไปโยนทิ้งเนี่ยนะ
หลังจากหั่นศพนายสุบินมันเป็นสปาต้า
ก็เลยสงสัยว่าตกลงใช้มีดกี่เล่มกันแน่
ในการก่อเหตุในเมฆให้การอาจจะไม่ตรงกัน
เมฆบอกว่าใช้สปาต้านี้แหละ ใช้สปาต้าที่งมเจอวันนี้นี่แหละ ครับ
ก็เลยบอกว่าหลังจากนำชิ้นส่วนของนายสุบินไปทิ้ง
ไปเผาที่อายุทยาก็กลับไปทำงานทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไปขับแบ็คโฮลในหมู่บ้านจัดสรรแถวบางพลีตามปกติ
เลิกงานห้าหกโมงเย็นขี่รถจักรยาน
เอาเสื้อที่ใส่วันก่อเหตุไปทิ้ง
แล้วก็เอามีดมาทิ้งตรงนี้ค่ะ
แต่มีดวันนี้ที่เอามาทิ้งเป็นมีดที่ใช้หั่นใช่ไหมฮะ

มีเล่มเดียว ยาวประมาณเท่าไหร่ ประมาณ

ก็คือมีดที่ใช้หั่นกับใช้แทงเนี่ยคือมีดเล่มเดียวกัน

ใช่ไหมฮะใช่
หลังจากขับแบ็คโฮเสร็จประมาณกี่โมงที่เราเอามาทิ้งตรงนี้ครับ
หกโมงครับหกโมงเช้าหกโมงเย็นหกโมง
ก็คือตลอดทั้งวันคือขับแบ็คโฮลอย่างเดียวเลยทำงานทั้งวันเลย

หกโมงเย็นทิ้งตรงนี้แล้วไปทิ้งเสื้อที่หลังใช่ไหม

ห้าโมงกว่าห้าโมงกว่า

เสื้อก่อนแล้วค่อยมาทิ้งมีด ใช่ น้องกับนางวาสนาเป็นเป็นญาติกันจริง

ทีนี้ค่ะเรื่องของอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ
ถ้าฟังข้อมูลจากในเมฆล่าสุดก็คือเล่มเดียว
มีดสปาต้าใช้แทงนายสุบินและใช้หั่นศพนะคะ
พอเจอมีดก็ไปหาเสื้อต่อค่ะ
เสื้อที่ใส่ในขณะก่อเหตุนะคะ

ที่ปากซอยสุขอุทิศ อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ในเมฆบอกว่าเสื้อเป็นเสื้อสีเขียวนะคะ
ใส่ในขณะก่อเหตุไปโยนทิ้งปากซอยใกล้กับถังขยะ
เจ้าหน้าที่ก็หาอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมตรงเนี้ย
แต่ไม่เจอไม่เจอเสื้อของกลางตามที่ในเมฆกล่าวอ้างนะคะ
พอหาเสื้อไม่เจอตำรวจก็เลยเค้นถามในเมฆอีกรอบนึง
เอาดีเอาจริงจุดที่ทิ้งเสื้อมันตรงไหนกันแน่
พอเค้นถามในเมฆบอกว่าอ๋อไม่ใช่แล้ว
จุดที่ทิ้งเสื้อไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ถังขยะหน้าปากซอย
แต่นู่นท้ายซอยห่างจากปากซอยไปสองร้อยเมตร
อ้าวเปลี่ยนที่อีกค่ะ บอกว่าเนี่ยม้วนเสื้อแล้วโยนทิ้งไปกลางป่า
เจ้าหน้าที่ก็ต้องกลับไปหากันอีกรอบหนึ่ง
คราวนี้เนี่ยนักข่าวก็ช่วยหาด้วยนะคะผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมง

เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าอ่าไม่เป็นไร
ในเมฆก็กลับไปสพวังน้อย เจอมีดแต่ไม่เจอเสื้อ
แต่ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรหลักฐานมันค่อนข้างชัด
แล้วก็มีดก็คืออาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ
หลังก่อเหตุแล้วเขาก็ยังไปทำงานตามปกติจริงนะฮะ
ค่ะ ตามที่ในเมฆเขาบอกเนี่ยผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอบางพลี
จังหวัดสมุทรปราการ นี่ฮะเป็นหมู่บ้านที่ในเมฆ
มาทำงานขับรถแบ็คโฮซ่อมแซมถนนในหมู่บ้าน ภาพนี้นะครับ
สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีวันที่สองมีนาคม นะ ค่ะ
หลังจากก่อเหตุไปวันหนึ่งในเมฆนี่ฮะ สวมเสื้อตัวเดียว
กับชุดที่ถูกจับกลุ่มวันนี้เลย เนี่ยที่ที่วันนี้ใส่ไปชี้จุดเนี่ย
เนี่ยวันนั้นเขาก็ใส่ตัวนี้นะฮะเสื้อสีแดงตัวนี้
ซึ่งข้างในเนี่ยบรรจุอะไรบางอย่างไปทิ้งถังขยะ
ซึ่งอยู่หน้าบ้านของชาวบ้าน อ่า อีกคลิปหนึ่งนะครับ ค่ะ
ทุกผู้ชมครับสิบสี่นาฬิกาสามสิบสามนาที
วันเดียวกันสองมีนาคมจะเห็นในเมฆ
ขี่จักรยานยนต์ไปที่ถังขยะใบเดิม
แล้วก้มหยิบเอาวัตถุที่เอาไปทิ้งตอนแรกเนี่ย
มาหยิบเอาไป มาหยิบคืนกลับไปจากถังขยะ

วัตถุที่บรรจุในถุงพลาสติกสีฟ้า
เป็นกางเกงของในเมฆที่ใส่ในวันก่อเหตุ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ย ไปเจอนะฮะกางเกงที่ใส่ในวันก่อเหตุ

ตอนที่ไปจับตัวเมื่อคืนวันที่สองมีนาคม

เราได้คุยกับผู้รับเหมาที่จ้างในเมฆ
ขับรถแบ็คโฮซ่อมแซมถนนนะครับ
บอกว่าปกติแล้วในเมฆก็เป็นคนทำงานดีนะ
ตรงต่อเวลาไม่เคยมีปัญหาอะไรนะฮะ
เธอก็เป็นผู้รับเหมาที่ติดต่องานผ่านเจ้าของรถแบ็คโฮ
ซึ่งเจ้าของแบ็คโฮเป็นคนจ้างในเมฆมาขับรถ
เป็นนายจ้างในเมฆอีกทีนึงนะฮะ
หลังวันเกิดเหตุในเมฆก็มาทำงานตามปกตินะครับ
เสื้อยืดสีเขียวกางเกงขายาวเป็นชุดที่ก่อเหตุ
แต่วันนี้ในเมฆมาสายกว่าปกตินะฮะ
ก็คือตอนเก้าโมงครึ่งซึ่งปกติต้องเข้างานแปดโมง
แถมก็มีสภาพอิดโรยเหมือนกับคนไม่ได้นอน
ทำงานได้สักพักหนึ่งก็แอบฟุบหลับอีก
เธอบอกว่าวันนั้นเธอยังแอบถ่ายรูปในเมฆเก็บเอาไว้เลยนะ
แล้วส่งไปให้เจ้าของรถแบ็คโฮในจ้างในเมฆดู
ว่าเออแม่คนของคุณเนี่ยทำงานไปด้วยหลับไปด้วยทำไมไม่มีสมาธิทำงานเลย
นั่นคือหนึ่งนะฮะหนึ่งมีนาคมวันจันทร์ที่ก่อเหตุคือวันอาทิตย์แล้วก็ตะเวนเอาศพไปทิ้งอะ
แล้วกลับมาทำงานตามปกติเนี่ยฮะ
ต่อมาอังคารสองมีนาคมในเมฆก็มาทำงานเหมือนเดิมก็มาสายอีกนะ
เก้าโมงสี่สิบห้านาทีนะฮะปกติเข้าแปดโมง ก็เป็นชุดสีแดงเสื้อแดงกางเกงยีนขายาว
ชุดเดียวกับที่ถูกจับนะฮะก็เลยใส่ชุดนี้มาชี้จุดวันนี้เรื่องเจอมีดอะ
ในเมฆมากับถุงพลาสติกที่ข้างในใส่ของบางอย่างก็มารู้ทีหลังก็คือ
กางเกงที่ใส่ในวันก่อเหตุนะฮะ ซึ่งก็เอาไปทิ้งถังขยะหน้าบ้านชาวบ้านนะ
เนี่ยเอาอะไรไม่รู้มาทิ้งถังขยะหน้าบ้านเขานะเขารู้สึกแบบเออมันไม่ค่อยปลอดภัยนะ
ที่ในเมฆเดินย้อนกลับมาหยิบออกไปเนี่ยคือเขาถูกแจ้งว่าเออเอาอะไรไปทิ้งหน้าบ้านชาวบ้านเขา
มันมีพิรุษชาวบ้านเขาหวาดกลัวนะครับนิติบุคคลเขาไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
แล้วก็เห็นว่าอ้าวคนขับรถแบ็คโฮอะเอาอะไรไปทิ้งหน้าบ้าน
ชาวบ้านเขาบอกคุณเอาอะไรมาทิ้งหน้าบ้านผมเนี่ยเลยต้องมาหยิบออกไปนี่นะฮะ
ภาพและคลิปทั้งหมดเนี่ยนะฮะทางเจ้าของงานที่เขาจ้างในเมฆขับแบ็คโฮเนี่ยเขาก็เปิดให้เราดูด้วย
เดี๋ยวหลับก็บอกว่าเฮ้ยทำไมหลับบ่อยจังเลยอะทำไมลูกน้องเดี๋ยวหลับเดี๋ยวหลับก็ยังว่าทำไมถึงถึงหลับบ่อยเราก็จะ เราจะโวยวายกับกับลูกพี่เขาอะคุณเอกอะที่เราที่เป็นเจ้าของแมคโครอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่า อ๋อพี่พอดีน้องเขาไปส่งไอ้อ้วนมันไปส่งญาติที่อายุทยามา
อันนี้หนูก็ไม่รู้เนอะก็บอกว่าอ๋อไปส่งญาติยุธยามา
เมื่อคืนมันไม่ได้นอนเลยมันไปส่งญาติที่อายุทยาอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าอ๋อเออก็ช่างมันก็งั้นโทษ

คุณผู้ชมคะคดีนี้เนี่ยค่ะอย่างที่ตำรวจบอกไว้นะคะว่า
ยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ต้องหาทั้งสองคน
ทั้งนางสาววาสนาและในเมฆหลานชายนะคะ ยังไม่ปักใจเชื่อว่า ครับ
ก่อเหตุกันเพียงสองคนเท่านั้นมันก็เลยมีประเด็นนี้เกิดขึ้น
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด

ที่จะเห็นในเมฆกับนางสาววาสนาขับกระบะที่ก่อเหตุไปจอด
ภาพนี้ค่ะตอนเจ็ดโมงเช้าหนึ่งมีนาคม
แล้วเดี๋ยวจะเห็นว่ามีผู้ชายคนนึง
ใส่เสื้อสีเหลืองเหลืองนะคะ
เดินมาที่รถเก่งที่จอดอยู่ข้างรถกระบะนะคะ
มันเลยกลายเป็นว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้ถูกเพ่งเล็ง
ว่าเกี่ยวกับคดีนี้ด้วยหรือไม่อย่างไร

ในช่วงเวลาที่ผู้ต้องหาทั้งสองคนไปจอดรถกระบะ

เดี๋ยวสักครู่นะคะนี่อะผู้ชายคนนี้

ทีมข่าวของเราที่ได้มีโอกาสคุยกับนางสาววาสนาผู้ต้องหา
ที่สพวังน้อยอะค่ะก็เลยถาม

ตกลงแล้วก่อเหตุกันกี่คน
ตกลงแล้วผู้ชายเสื้อสีเหลืองที่อยู่ในภาพกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้
เขาเกี่ยวในการก่อเหตุด้วยไหม
นางสาววาสนาตอบว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ไม่เกี่ยวใช่ไหมให้พี่จอยช่วยพูดยืนยันหน่อย เกี่ยวไหมครับพี่คนเสื้อเหลืองอะครับ ใส่หัวแสดงว่าไม่เกี่ยวเนาะ ไม่เกี่ยว เราทำกันสองคนใช่ไหม ใช่ป่ะพี่ พี่จอยทำสองคนเนาะ ไม่เกี่ยว นี่ค่ะพี่จอยก็ชื่อเล่นของนางสาววาสนานะคะ
ทีมข่าวก็พยายามจะถามว่าเขาเกี่ยวด้วยไหม

กล้องวงจรปิดเนี่ย เธอก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยว ครับ
ท่านผู้ชมครับบ้านหลังเกิดเหตุอยู่ที่ซอยกาหลงห้าที่นนทบุรี
โอ้โหเหตุขนาดนี้นะ ไปดูภาพตอนดึกหน่อย
นี่ฮะห้าทุ่มเที่ยงคืนของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านหลังนี้นะครับ
เพื่อจะไปดูว่าเออบรรยากาศแถวนี้เป็นยังไงกันบ้าง

คือชาวบ้านแถวนี้บอกว่าปกติแล้วก็เปิดไฟประมาณเท่านี้นี่แหละนะฮะ

แต่จะมีมอเตอร์ไซค์ผ่านมีคนเดินผ่านบ้างอะไรบ้าง
แต่เมื่อคืนไม่มีเลย เงียบหายเลย
ก็ปฏิเสธไม่ได้ที่คนที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านหลังนี้เขาก็จะกลัวเนอะ ใช่เนี่ย
เพื่อนบ้านแถวนี้บอกกับเราบอกว่า
คืออย่าว่าแต่ผู้ใหญ่เลยฮะ
คือเด็กนี้ไม่มาเลยฮะเด็กนี้ไม่โผล่ออกมาเลยนะฮะ
เขาก็กลัวกันอะเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามบ้านของนายซูบินผู้ตายเนี่ยนะฮะ
นี่คือบ้านของนายสุบินและนางสาววาสนาเนี่ยนะ
บอกกับเราอย่างนี้ บอกว่า
ก่อนจะรู้ข่าวนะคือเขาเขารู้กันชัดเจนคือเมื่อวานใช่ไหม
ศพที่เจอถูกแยกชิ้นส่วนอะไรเนี่ยคือนายซูบินที่อยู่บ้านหลังเนี้ย
แต่เมื่อคืนก่อนจะรู้ข่าวเนี่ย
ตอนดึกมีเสียงเปิดประตูบ้านหลังนี้
แต่ไม่มีไฟเปิด
ตอนนั้นก็คิดว่าเอาสงสัยเจ้าของบ้านเข้ามามั้ง
เพราะปกติเขาก็จะชอบปิดไฟอย่างนี้อยู่แล้ว ค่ะ
พอมารู้ข่าวอีกทีเอ้า เขาตายแล้วเขาทิ้งศพหาตั้งแต่วันอาทิตย์อะ

แต่ก่อนที่จะจะเสียชีวิตถ้าดูไทม์ไลน์คือค่ำยี่สิบแปด กุมภาวันอาทิตย์เนี่ย
เขาเคยเจอนายสุบินเนี่ยรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเจอเหตุการณ์ลักษณะถูกฆ่าหันศพแบบนี้

แต่ที่เขารู้สึกโอ้โหหลอนที่สุดก็คือ
ก่อนจะชัดเจนว่าคือนายซูบินอะค่ะ
ใครมาเปิดประตูบ้านหลังนี้

หรืออาจจะเป็นใครเสียงลมเสียงอะไรก็ได้เราก็ไม่รู้

เดี๋ยวฟังเพื่อนบ้านแล้วกันนะฮะ
ได้ยินเสียงเปิดประตูประมาณตีหนึ่งครึ่ง
ก็มีคนเดินเข้าไปแต่ก็คือยืนแค่ตรงนี้ไม่กล้าออกมาเยอะ

จะดูหนังรอบสุดท้ายเที่ยงคืนครึ่งตีหนึ่งครึ่งนอน

เสียงประตูเนี่ยมันเปิดคือมันจะได้ยินไง
อ๋อแต่เราไม่เห็นใครใช่ไหม
เราเห็นเขาเดินเข้าไปแต่เราไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าเป็นใคร
คือตอนนั้นเราก็ไม่คิดอะไรนะเพราะเรา ยังไม่ทราบ่ ข่าวใช่ไหม ใช ใช่ ใช่

อย่างถ้าเป็นเหตุเกิดเหตุการณ์อย่างอย่างที่ป้าเคยเจอมาเนี่ย

ก็น่าจะใช่ถ้าสมมุตินะ

คือเปิดปุ๊บเราจะต้องมายืนดูเลยเอ๊ะ
และที่ห้องนี้ของที่บ้าน
สามารถที่จะมองในกระจกแล้วเห็นบ้านเขาได้ อืม

ก็เห็นคนเดินเข้าไปแต่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร
นั่นแหละแต่เราก็นึกว่าหรือกิ๊กเขาวะจะไปยุ่งเลยเนอะ
มันมามืดขนาดนี้ไม่มีคนเดินเลย
ไม่มีคนเดินเลยใช่ไหมทุกคนปิดบ้านนอนเลย
ปิดบ้านช่างนอนกันเงียบเลย ปกติจะมีมอไซค์ ใช่ใช่
ใช่ วันนี้เงียบมากใช่ เข้าเข้าออกออก วินก็มาส่งผู้โดยสารก็มีนะ
ใช่ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีเลย
แล้วมีพูดกันไหมว่าเฮ้ยเราต้องรีบเข้าบ้านเร็วไหมกลัวอะไรอย่างนี้มีไหม?
เขาก็บอกว่าเขาก็ถามว่ากลัวไหมแต่เราก็บอกเราเฉย
แต่บอกอุ๊ยไม่เอาแล้วแต่ก็มีพี่ที่ว่าไม่กล้าเดินแม้
แต่เด็กบ้านนี้ก็โตเป็นสาวแล้วพ่อบอกว่าไปเดินนกคู่
ไม่เอาพ่ออย่าขากลับไม่มีใครพาเดินผ่านตรงนี้ อืม อืม

กลางวัน ก็เงียบเหมือนกันค่ะ ทำไมฮะ

วันเงียบก็เลยไปคุยกับคนในซอยที่อยู่ใกล้กันอะ
เขาก็บอกว่าเมื่อคืนมีลูกได้ยินเสียง
เหมือนมีคนอยู่ในบ้านหลังเกิดเหตุเลยอะ

แต่เขาได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้อยู่ในบ้านหลังนี้

คนแถวนั้นไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวกันเลยนะคะ
แต่เธอก็พยายามบอกลูกแหละบอกว่าไม่มีอะไรหรอก
แต่เด็กไงเด็กเขาก็อาจจะแบบหวาดกลัวอะไรแบบนี้นะ
เธอก็บอกว่าถ้าย้อนไปนึกถึงคืนวันเกิดเหตุ

เห็นนางสาววาสนาใส่เสื้อสีแดงกางเกงขาสั้นออกมาจากบ้าน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปค่ะ ก็ไม่ค่อยหลับ อืม ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหม ป้าไม่ได้ยินนะเพียงแต่
คิดว่าใช่เหรอเป็นไปได้เหรอกล้าทำเหรอประมาณนี้ เพราะว่าคนในซอยเนี่ยเห็นบอกว่าต่างไม่กล้าเดินผ่านเลย เพราะอะไรอะคะ ใช่ใช่ ก็คงกลัวเนาะ มัน
มันไม่น่าเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในซอย
วางเวงไหมเมื่อคืน อืม อืม วางเวงมาก สีแดงใช่ไหม
เพราะมีคนเจอบอกว่าเห็นเขาไปซื้อน้ำมัน
เขาเล่นนอนเล่นเกมอยู่เขาบอกว่าแม่ได้ยินเสียง
กุกกักเหมือนคนอยู่ในบ้านบอกเอ้ยเพอเจอร์ไม่มีใครอะไรว่า

ก็รู้สึกลูกสาวก็กลัวนะนอนเปิดไฟทั้งคืน
อืมก็ความเป็นเด็กอะนะเด็กก็อาจจะกลัวอะไรแบบนี้ค่ะ

หลังจากตำรวจนำตัวนางสาววาสนากับในเมฆ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็เลยมีการคุยกันแถวนี้นะคะคนที่อยู่แถวนี้บอกว่า
โอ้โหจำได้เลยคืนเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงผู้ชายร้องโอ๊ย
ได้ยินเสียงผู้ชายร้องโอ๊ยเสียงดังมากแล้วเงียบไปเลย
พอเป็นข่าวแล้วก็เลยมาคุยกันคนแถวนั้นเลยมาคุยกันว่า
เสียงที่ได้ยินมันคือคืนเกิดเหตุเลย
แล้วได้ยินเสียงผู้ชายร้องโอ๊ยเสียงดังแล้วเสียงก็เงียบไป
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นเสียงของนายสุบิน
แล้วเพื่อนบ้านบอกว่ามันสลดใจมากนะ
นางสาววาสนาเกี่ยวข้องกับคดีฆ่าหันศพสามีตัวเองแบบนี้
เพราะว่าดูจากภายนอกเธอไม่ได้ดูเหมือนเป็นคนโหดเยี่ยมอะไรเลย
ส่วนในเมฆที่ร่วมก่อเหตุก็เพิ่งเห็นหน้าวันทำแผนนั่นแหละ
และวันเกิดเหตุนายสุบินยังชวนเพื่อนมาดื่มเหล้าที่บ้านเลย
แล้วก็เพื่อนบ้านอายุไล่เลี่ยกันก็ยังดื่มเหล้าด้วยกันเป็นประจำ
วันนั้นลูกชายขี่รถจักรยานยนต์มาเห็นพ่อดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนบ้าน

เพื่อนบ้านบอกว่าลักษณะก่อนเกิดเหตุมันเป็นแบบนี้จริง

ลูกละเมอก็ไม่ได้สนใจอะไรดังไหม
ไม่ค่ะไม่ดัง มันมันลั่นออกมาจากกำแพงบ้านหรือช่องไหนอะไรยังไง เนี่ยได้อยู่ในห้องอะได้ยินก็ไม่ได้เจออะไรแต่แค่รู้ข่าวก็แบบกลัว มันวังเวงไหมเวลาเดินผ่าน ก็รู้สึก
กลัวกลัวหลอนๆเพราะว่ามันเกิดขึ้นในบ้าน ใกล้มากปกติก็เคยเห็นแต่ใน ใกล้เนอะ
เขาไม่เคยคิดว่าแบบคนใกล้ตัวคนรู้จักอะไรอย่างนี้ ท่านผู้ชมครับ
จุดที่บ้านที่เกิดเหตุก็ว่าหลอนกันแล้วเนี่ย
อีกจุดหนึ่งชาวบ้านแถวนั้นบอกก็หลอนเหมือนกัน

นี่คือคุณตาส้มนะฮะอายุเจ็ดสิบปีนะครับนายนรงเปลี่ยนชื่น
ตาที่ขี่ซาเล้งเก็บของเก่า

แถวนั้นมีร้านขายของใช่ไหมข้างทางเส้นอายุทยาเนี่ยนะฮะ
แล้วไปไปแจ้งชาวบ้านแถวนั้นเขาไปแจ้งตำรวจมาดู

คุณตาส้มวันนี้เราย้อนไปหาอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณตาส้มที่เจอศีรษะของนายสุบินเป็นคนแรกนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้หนึ่งวันนะฮะ
ที่เขาจะเข้าไปเก็บของเก่าจนได้กลิ่นศพเนี่ย
ทำธุระที่ธนาคารกับภรรยา
มีผู้ชายคนนึงบอกว่าเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ได้นำข่าวและรูปของศพถูกตัดแขนตัดขา
และตัดศีรษะมาให้ดู แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่า
โอ้เนี่ยตานี่ยังหาหัวไม่เจอเลยนะ
ฆ่าตัดหัวเลยนะทิ้งศพเนี่ยแยกชิ้นส่วนเอาไว้เนี่ย
ตำรวจกำลังตามหาศีรษะของคนตายอยู่
คือตอนนั้นตาส้มบอกว่าไม่กล้าจะดูภาพต่อเลยนะฮะ
เพราะว่าดูแล้วแบบโอ้โหกลัวมากตาเห็นแล้วกลัวข่าวนี้มาก
จนกระทั่งเช้าวันต่อมา ตาส้มแกก็ออกไปเก็บของเก่าปกติไปเก็บแถวนั้นนั่นแหละนะ
มีร้านขายข้าวขายของขายอาหารอะไรบ้าง
แกก็ไปไล่เก็บพื้นที่แถวนั้นเก็บขวดเบียร์เก็บกระป๋องต่าง
เหลือบมองไปเห็นแบงค์ร้อยอยู่ติดกับถุงสีดำ
แล้วมีกลิ่นเหม็นแบบเหมือนเน่าสาบเนี่ยมันโชยมา
ตอนนั้นตาส้มบอกไม่กล้าเข้าไปเก็บนะฮะ
เพราะคิดว่าโอ้โหคือแบงค์ร้อยนี่ คือไม่รู้เงินซื้อทำพิธีอะไรยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้

ขึ้นมาบนถนนนะจังหวะนั้นตำรวจเขาก็มา
มาดูพื้นที่พอดี ก็เข้ามาถามว่าเออ ค่ะ
เก็บของเก่าแถวนี้มานานหรือยังตาส้มก็บอกตำรวจว่าเก็บทุกวันแล้วฮะ
แต่ว่าเนี่ยเอ๊ะมันมีกลิ่นเหม็นเน่านะวันนี้ในถุงสีดำตรงนั้นน่ะ
ตำรวจก็เลยเข้าไปดู พอเปิดดูโอ้โห มีศีรษะมนุษย์อยู่ฮะ ค่ะ
ก้มลงไปเก็บตรงนี้มันเหม็นอะไรวะ ทีนี้ผมก็ใส่แมสอยู่อะ
นี่ผมก็ขึ้นมาบนรถมอเตอร์ไซค์แล้วล่ะเอาขวดใส่
ค่อมไปเอามองไปเห็นไอ้กระป๋องเบียร์ อีกป๋องหนึ่งผมก็จะลงไปเก็บ
พอเดินลงไปได้อีกหน่อยเพราะมันห่างกันนิดนึงเนี่ย พอลงไปเก็บโอ้โห
กลิ่นเหม็นมากเลย ผมก็ก้มลงไปมองเห็นสตังค์ก่อน
เห็นตะตังแล้วเห็นถุงดำ เห็นถุงดำมันเป็นรอยไหม้อยู่
เห็นอย่างนั้นแล้วมันมีคล้ายๆน้ำหรืออะไร แฉะอยู่ตรงปากนั่น
ผมพูดตรงไม่ใช่ผมกะว่าใช่เลยเพราะผมเคย ผ่านศพคนมาอย่างเงี้ย
เคยประชาแตกสมัยก่อนอยู่วัดเชียงหวาย เหมือนกันเปี้ยเลย
หลังจากมีการพบหัวเนี่ยมีคนกลัวกันเยอะไหมครับ โอ้โหเขาไม่กล้าไป
ร้านไก่บอกไม่มีคนเลยเงียบ แต่คุณตาส้มก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
บอกว่าแถวนี้ก็ไม่ใช่ศพแรกนะที่ที่เจอลักษณะมีศพคนตายเนี่ย
ปีก่อนเคยมีคนเอาศพผู้หญิงถูกฆ่าข่มขืนมาทิ้งข้างทาง โอ้โห
แต่ครั้งนี้เจอแต่ศีรษะไง ค่ะด้วยความที่เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเปลี่ยวด้วยนะคะ